ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับ
ในอดีตนั้นช่วงที่มีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชนั้น
ในแต่ละช่วงเวลามีการเว้นวักหรือใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่
กว่าจะแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชแต่ละองค์

การเสนอชื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อม
เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ
กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ด้านหนึ่งมองว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมและถูกต้องตามกระบวนการ
โดยอำนาจตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า

เพราะสมเด็จพระราชาคณะที่ถูกเสนอชื่อ
ยังมีข้อคอรหาที่ต้องทำการพิสูจน์หลายอย่าง
อาทิ การมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความของทางวัดพระธรรมกายเป็นต้น
ซึ่งหากจะมองย้อนไปในอดีตพบว่าการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่

ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ก็มีการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชหกรูป ประกอบด้วย
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบสี่ ระยะเวลาสถาปนา หนึ่ง ปี ห้า เดือน
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบห้า ระยะเวลาสถาปนา สิบ เดือน
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบหกระยะเวลาสถาปนาหกเดือน
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด ระยะเวลาสถาปนา เจ็ด เดือน
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบแปด ระยะเวลาสถาปนา เจ็ด เดือน
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า ระยะเวลาสถาปนา เจ็ด เดือน
ขณะเดียวกันเมื่อย้อนไปในครั้งอดีตจะพบว่า
หลังการสิ้นพระชนสมเด็จพระมหาสมณเจ้า
กรมพระปรมานุชิตชิโนรส
ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชก็ว่างตลอด
รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อาจจะเนื่องจากไม่มีพระเถระรูปใดมีคุณสมบัติอยู่ในฐานะที่จะทรงสถาปนาตามหลักเกณฑ์
และมีการทิ้งระยะเวลานานถึง สามสิบแปด ปี จึงจะมีการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ แปด
การสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนี้จะดำเนินไปอย่างไรนั้น
เป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยและคณะสงฆ์ให้ความสนใจอยู่ณขณะนี้
เพราะหลังจากมีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้า
การสถาปนาได้กลายไปอยู่ในอำนาจของมหาเถระสมาคม
ซึ่งมีการแก้ไขพระราชบัญญัติอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อย
ที่จะนำมาใช้สถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน